ท่านจะได้เจอเนื้อคู่

ผู้หญิงมีทั้งโลกจะจีบเมียผี
พอจะมีของขลังอะไรช่วยฟอยไหมอะ นี่
กึกกึยมันกึกกึย โอ้มันกึกกึยมันกึกกึยมันกึกกึยโอ้